คุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวนี้ไปที่ร้อยเอ็ด
ที่ว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยถูกรถแท็กซี่ถอยทับจนเสียชีวิตครับ
ในขณะที่แฟนนุ่มนั่งเมาอยู่ตรงใกล้จุดเกิดเหตุเลยบอกว่า
เขาไม่ได้เป็นคนทำฝ่ายหญิงนั่นแหละ
ถอยรถจะทับเขาแล้วไปพลาดท่าทับตัวเองตาย ครับ
เรื่องนี้ญาติบอกเป็นไปไม่ได้เพราะฝ่ายหญิงขับรถไม่เป็นแล้วจะถอยรถทับตัวเองได้ยังไง
เพราะว่ามีพยานบอกว่าผมเห็นเขาขับรถถอยทับผู้หญิง

ร่างของนางแหม่มวัยสี่สิบสี่ปีที่นอนเสียชีวิตอยู่ริมคันนา
โดยมีรถแท็กซี่จอดแช่อยู่ในน้ำในสภาพที่กันชนหน้าเสียหาย
ห่างจากร่างของนางแหม่มเพียงไม่กี่เมตร
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวาน
ขณะที่นางแหม่มนั่งกินเหล้ากับผู้ชายคนหนึ่ง
แต่แล้วนางแหม่มได้ลุกขึ้นไปขับรถแท็กซี่ที่จอดอยู่
รถแท็กซี่ตกลงไปในท้องนา
จนทำให้นางแหม่มเสียชีวิต

ผู้ชายที่นั่งอยู่กับนางแหม่มได้ไปเล่าให้กับคนในครอบครัวฟัง
ซึ่งการเสียชีวิตของนางแหม่มนั้นครอบครัวยังคงติดใจ
คิดว่านางแหม่มจะถูกฆาตกรรมมากกว่า

และจากร่องรอยบาดแผลตามร่างกายนั้นทำให้เชื่อได้ว่า
ผู้ชายที่อยู่กับนางแหม่มอาจจะมีส่วนทำให้เสียชีวิต
แต่คงต้องรอผลการชนสูตรจากแพทย์เพื่อยืนยัน
เพราะขนาดนี้ชายที่ต้องสงสัยยังไม่ยอมเปิดปาก
ทำให้กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะชายที่ต้องสงสัยนั้นมีพ่อเป็นตำรวจ
เพราะแกกลัวค่ะแกขับรถไม่เป็นค่ะเพราะว่าตรงที่หนูไปเจอศพแม่นะคะ
ตอนที่เขาขึ้นมาตอนที่แพทย์เขาชนะสูตรนะคะ
หรือมีอะไรนี่แหละมาตรงนี้แล้วก็หน้าผากของแม่หนูอะค่ะ
มี รอยกระถลอกค่ะ
ก็สันนิษฐานว่าจะเป็นท้องรถ
ก็คิดว่าเป็นคนอื่นทำนะคะแม่คงไม่ทำค่ะ
ขณะที่พยานปากสำคัญที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
คนที่ทำให้นางแหม่มเสียชีวิตนั้น
เป็นผู้ชายที่อยู่ด้วยกันกับนางแหม่ม

ขึ้นไปขับรถแท็กซี่ถอยไปชนนางแหม่มอย่างแรง
นางแหม่มนั้นตกลงไปในท้องนางพร้อมกับรถ
แล้วชายคนเดิมก็ลงจากรถอุ้มร่างของนางแหม่มขึ้นมาจากน้ำ
ปั๊มหัวใจแต่นางแหม่มก็ไม่ฟื้นกลับคืนมา
และไม่รู้ว่าทำไมชายที่ก่อเหตุถึงไปบอกกับคนในครอบครัวแบบนั้น
ผมมันขับรถมอไซค์ไป ผมอาจจะไปถามว่าตังคาไก่กับเพิ่นยืมนะครับ บัดผมไปหอดหน้าบ้านเพิ่นผมจอดรถ ผมกำลังเสียเงินเพิ่น แต่ว่าเห็น
นั่นแหละเพิ่นย่างกับแท็กซี่
วันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจึงลงพื้นที่ไปเก็บพยานหลักฐาน
พร้อมกับนำรถแท็กซี่ขึ้นมาจากท้องนา
ไปตรวจหารอยนิ้วมือที่พวงมาลัยและเกียร์
ว่าจะพบรอยนิ้วมือของนางแหม่มตามที่ถูกกล่าวอ้างหรือไม่
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน